สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีอีกหนึ่งภาพนะคะ
ที่ถูกแชร์ในโลกโซเชียลมีเดียเป็นภาพความสวยงาม
ของการร่วมมือร่วมใจของพ่อค้าประชาชนแล้วก็จิตอาสาต่าง
บริเวณปากคลองตลาดก็คือการจัดสร้างอุโมงดอกไม้
ดอกไม้เพื่อพ่อนะคะซึ่งจัดแสดงขึ้นมา
ทีนี้เรื่องราวที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย
อกจากจะเป็นความสวยงามของอุโมงดอกไม้
ที่จัดขึ้นที่ปากคลองตลาดแล้วมีการแชร์บุคคลที่ฝ่าฝืน
เรื่องราวก็คือข้ามแนวกั้นเข้าไปถ่ายรูป
อยากจะอยู่ใกล้ชิดความสวยงามของดอกไม้
แต่ทีนี้ใกล้เกินไปและการที่ฝ่าเข้าไปทำให้
ไฟฟ้าได้รับความเสียหายดับตลอดทั้งงานเลย
คือก่อนหน้านี้ทางผู้จัดงานเขาก็แจ้งประชาสัมพันธ์
แจ้งเตือนประชาชนแล้วนะแล้วก็ทราบว่าประชาชนจำนวนมาก
จะมางานนี้บอกว่าระวังเรื่องของดอกไม้กัน
ห้ามเข้าเขตไหนก็ตามเพราะว่าดอกไม้เป็นสิ่งอ่อนไหว
เขาเป็นดอกไม้สด ใช่นะครับเรื่องของไฟฟ้าก็สำคัญ
เพราะว่านอกจากประดับดอกไม้แล้วยังมีประดับไฟด้วย
ใช่ค่ะ ไฟดับค่ะไฟดับทั้งงานเลยนะคะ ทีนี้ไฟดับใช่ไหม
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นใหม่ก็คือการรับสมัครจิตอาสา
จิตอาสาที่รับสมัครไม่ได้เป็นการมาสร้างอุโมงแล้วนะที่นี่มาซ่อมแซมอุโมงแล้วนะคะ

สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาประชาชนมาชมความงามของอุโมงดอกไม้
เพื่อพ่อที่ชาวจิตอาสาและชาวปากคลองตลาด
จัดแต่งขึ้นทั้งหมด หก ซุ้มด้วยกัน
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาการจราจรบริเวณปากคลองตลาด
แน่นขนาดไปด้วยประชาชนก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนเส้นทางกันไปนะคะ
ส่วนจิตอาสาที่ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยของอุโมงดอกไม้ในแต่ละซุ้ม
ก็ได้มีการถ่ายภาพความสวยงาม
แล้วก็ถ่ายผู้ที่ฝ่าฝืนคำเตือนของจิตอาสาด้วย
แบบเมื่อสักครู่นี้คือเข้าไปข้างในทุ่งดอกไม้เลย
ทุ่งดอกไม้อยากจะเข้าไปถ่ายใกล้ๆแต่ทีนี้ก็ทำให้เกิดความเสียหายแก่ดอกไม้ที่บรรดาจิตอาสาเนี่ยสร้างขึ้นมา
หรือว่าอาจจะไม่ตั้งใจนะแต่ว่าคนเบียดหรือเปล่า
แล้วก็สะดุดแล้วก็ข้ามเข้าไปในพื้นที่แต่อย่างไรก็ตามนี่แหละฮะ

นอกจากจะทำให้ดอกไม้เสียหายแล้วนะคะทำให้เกิดไฟฟ้าช็อต
ไฟฟ้าได้รับความเสียหายนะคะดับทั้งงานเลยก็คืองานเนี่ยเป็นการจัดช่วงเย็นนะคะ
ก็คือ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกาเพราะฉะนั้นมีความจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าเสริมให้อุโมงค์ดอกไม้มีความสวยงามยิ่งขึ้น
ทีนี้ไฟดับทั้งงานก็ไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้ก็ต้องปิดให้ชมชั่วคราวนะคะ
กระทั่งช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะก็มีการแจ้งออกมาทางเฟสนะคะ
ก็บอกว่าตั้งแต่หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนจะปิดการเข้าชมซุ้มดอกไม้ชั่วคราว
เพื่อที่จะซ่อมแซมอุโมงดอกไม้ที่ได้รับความเสียหายตลอดจนเปลี่ยนดอกไม้ให้มีความสด
เนื่องจากบางจุดเริ่มเหี่ยวเฉาแล้วก็เปิดรับสมัครจิตอาสาเพิ่มเติมด้วยนะคะ
คนเพื่อซ่อมแซมซุ้มอุโมงดอกไม้
หลังจากนั้นไม่นานในเฟซบุ๊กลงประกาศอีกครั้ง ปิดรับแล้วค่ะ จิตอาสา
ครบแล้ว หนึ่งพัน คนที่จะมาร่วมซ่อมแซมอุโมงดอกไม้นะคะ
ประกาศ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ เต็มแล้วนะคะ
ทางผู้จัดซุ้มอุโมงดอกไม้เพื่อพ่อปากคลองตลาด
ก็ยังมีการรับบริจาคเหมือนเดิมแม้ว่าจะปิดรับจิตอาสาแล้วนะคะ
แต่ว่ายังรับบริจาคดอกไม้เพื่อใช้ในการซ่อมแซมซุ้มอุโมงค์ดอกไม้ตามปกติต่อไปค่ะ เพราะว่าซุ้มอุโมงค์นี้จะจัดแสดงจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนี้นะครับ เปิดตลอดทั้งวันแล้วครับ ให้ประชาชนเข้าไปชื่นชมได้ ค่ะ
คือตลอดทั้งวันทั้งคืนเลยแต่เมื่อคืนปิดนะฮะหกโมงถึงเที่ยงคืนเพื่อซ่อม
ใช่ค่ะก็ย้ำนะคะถ้าใครจะไปชมนะคะ
ฟี่ก็ถ่ายอยู่ไกลนะคะถ้าเข้าไปใกล้เดี๋ยวเขาได้รับความเสียหาย
ไม่ใช่เมื่อคืนสิวันนี้คืนนี้นะครับคุณผู้ชม
คืนนี้แจ้งไว้ก่อนเลย หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนจะปิดการเข้าชมซุ้มดอกไม้ชั่วคราว
เพื่อเป็นการปรับปรุงซ่อมแซมอุโมง
ก็คือซ่อมแซมเสร็จแล้วจะเปิดให้ชมอีกครั้งค่ะ
ชื่อว่าชุมชนปากคลองตลาดนะครับ